หลังจากที่คุณโบเมลาดาก็มีการออกมาประกาศ
ว่ายุติความสัมพันธ์กับคุณมิคทองระยะแล้ว
ก็ทำให้แฟนคลับหลายคนเลยทีเดียวเสียดายมากจริงค่ะ
เพราะว่าเพิ่งจะมีโมเมนต์หวานให้ได้เห็นกัน
ล่าสุดก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาตอบกลับ

เลิกกันเพราะว่าสาวโบเนี่ยไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับที่คุณพูดมาทั้งหมดค่ะ
ผู้หญิงเรียบร้อยถูกเทก็เยอะ
เรามองว่าเกี่ยวกับผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเอง
ที่ผ่านมาเนี่ยครบใครนานกว่าโบเท่านี้ไหม

เพราะว่าผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งจากผู้จัดการ
จะให้ครบกับใครใครจะจิ้นใครไม่ได้เกี่ยวกับน้องค่ะ

ต่อมาคุณโบก็เลยมีเข้ามาตอบเองนะคะ

ผู้จัดการคุณมิกก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด
แต่ก็มีการลั่นสตอรี่ไอจีด้วยบทสวดแผ่เมตตา

ผู้จัดการของมิคทองระยะเป็นผู้หญิงในปูใช่ไหม

ค่ะลงเป็นบทสวดแผ่เมตตา

ก็คือผู้คนก็ออกมาบอกเขามาคอมเมนต์แทนโบ
ว่าที่เลิกกันไม่ได้มีมือที่สามที่สี่หรอก
คือผู้จัดการจะเป็นคนบอกว่าคบกับคนนี้นะ

ก่อนหน้านี้ก็คบกับมีแฟนมาตลอด

จะต้องจิ้นกับใครไม่ได้เกี่ยวกับมิก
ปรากฏว่าเนี่ยไม่เกี่ยว
แล้วโบเขาบอกว่าถูกต้องทั้งหมดที่กล่าว
ใช่โบนางบอกถูกต้องก็คือเกี่ยวทั้งหมดเลย
มีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้าไปเขียน

เพราะว่าสาวโบไม่เรียบร้อยหรือเปล่า

จริงเหรอผู้จัดการสั่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

เรามองว่าเกี่ยวกับผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเอง

มันมีผู้จัดการที่แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถคุมได้เลยร้อยเปอร์

กับผู้จัดการที่ห้าสิบ

คือคุณแม่จ้างหนูเป็นผู้จัดการ

คือจะเป็นกลุ่มนี้คือจะไม่แตะต้องเลย

มันก็คุมไม่ได้มันมีหลายแบบคุณแม่

จะซื้อรถน่ะก็ต้องขอผู้จัดการก่อนนะเว้ย

เขาก็ช่วยตัดสินใจหรือว่าอะไรในชีวิต
คุณแม่สั่งซ้ายซ้ายขวาขวา มีเหรอ

เอาเสื้อตัวนี้ออกไม่เอาแต่ตัวนี้ตัวนี้หล่อกว่า

มันมีด้วยเหรอผู้จัดการสั่งให้เลิก

ฟังแล้วเหมือนเมืองนอกเลยเนอะเหมือนแบบว่า
ที่ผ่านมาในชีวิตประสบการณ์วงการบันเทิงนะคะ
ถามว่ามีไหมแต่ส่วนว่าจะเป็นแม่มากกว่า

แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแม่มีแม่จัดคิวอย่างนั้นมี
แม่ที่เป็นผู้จัดการแต่เป็นผู้จัดการที่

มีผู้จัดการเขาด้วยเหรอโดนสั่งให้เลิกใช่ไหมใช่
หมายว่าพี่สั่งเขาไปเลิก เขาสั่งให้เลิกกับพี่
ผู้จัดการเหรอ ตอนนั้นก็ต้องมีเยอะแหละพี่เพราะว่าคนก็ไม่กล้ากลัวพี่เยอะอะ
ใช่มี เขาสั่งเขาสั่งเขาสั่งผู้หญิงให้เลิกกับพี่แต่เอาจริงๆนะ
แต่อันนี้ต้องรอดู เขาไม่ผิดอะถ้าอย่างนั้นอะ
อย่างนั้นคือเขาไม่ได้บงการชีวิตอันนี้ เขาพูดความจริง เขาอาจจะเป็นห่วงผู้หญิง